ไปดูครอบครัวนะครับไปรับศพของพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุข
ท่านผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่เสียชีวิตจากการถูกภรรยายิง ความคืบหน้าของคดีคุณผู้ชมครับ
ตำรวจให้ประกันตัวภรรยาไปแล้วนะครับแล้วลูกสาวก็มารับท่านไปดูแลแล้ว
เพราะว่าท่านยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ญาติแล้วก็พระนะครับ
จากวัตรีทศเทพวรวิหาร ก็มากับรถตู้สีขาวนะครับ
ทะเบียนจังหวัดภูเก็ตเพื่อรับศพพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุข
ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปประกอบพิธีทางศาสนารดน้ำศพที่วัดตรีทศเทพเย็นวันนี้ครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับพันธบทเอกกฤติเดชจันเพชร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลธรรมศาลาเปิดเผยบอกว่า
การสอบปากคำพันธบรตรีหญิงพรประพาปิ่นสุขอายุหกสิบเจ็ดปี
ท่านรับสารภาพว่าเธอยิงสามีฮะสาเหตุมาจากความเครียด
จากปัญหาส่วนตัวในครอบครัว ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ขณะที่ลูกสาวยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาท
ขอประกันตัวแม่ พนักงานสอบสวนอนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องจากมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่พบว่าจะมีพฤติการหลบหนี
หรือจะไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐานแล้วก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแล้ว
จึงเข้าหลักเกณฑ์ที่จะให้ประกันตัวหลังจากได้รับการประกันตัว
ลูกสาวก็รับตัวไปอยู่ด้วยนะครับเนื่องจาก ทางภรรยานะครับ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อดีตตำรวจที่เคยทำงานกับ
พลตำรวจโทปัญญาเล่าบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าตั้งแต่รู้จักกันมา ทางพลตำรวจโทปัญญาเนี่ย
ไม่มีปัญหาเรื่องชู้สาวหรอกครับนะครับแต่ปัญหาน่าจะมาจากเรื่องครอบครัว

ก็ มีงานให้ท่านงานชิ้นใหญ่ๆให้ท่านทำอยู่เรื่อย นะฮะ ท่านเป็นคนใจดีคุณนายก็ใจดีนะ เท่าที่รู้คุณนายก็ใจดีใจดีทั้งคู่แหละครับไปไหนท่านก็เห็นไปด้วยกันเรื่อยไม่น่ามีปัญหาอะไร ทั้งสองท่านเท่าที่เท่าที่พี่เคยเจอเคยประสบเคยได้สัมผัสก็คือดูก็รักกันดี รักกันดีครับ ไม่น่ามีปัญหา
ส่วนบ้านหลังที่เกิดเหตุหลังนี้แหละครับคุณผู้ชมวันนี้ผู้สื่อข่าว
ไปก็หน้าบ้านนะครับเพราะว่าประตูรั้วปิดนะครับ
แต่แม่บ้านก็ยังทำงานอยู่ในบ้านตามปกตินะครับแต่ก็
ไม่ได้ออกมาคุยอะไรกับผู้สื่อข่าวครับ